ส่วนน้องมิ้วนะคะเป็นนักแข่งโดรนทีมชาติไทยและเป็นแชมป์หญิงโลกหญิงที่อายุน้อยที่สุด
ก่อนหน้านี้มีการแชร์ภาพในโลกโซเชียลของเธอและเธอค่อนข้างดังนะคะเพราะว่าเวลาถ่ายรูป
น้องมิ้นไม่ค่อยยิ้มชอบทำหน้า ตึงๆ อ่านะ คะ คือเธอประสบอุบัติเหตุนะคะ ใช่หน้า นิ่งๆ ค่ะ
ขณะที่ขับรถ คือญาติขับรถให้เธอนั่งและเธออยู่ในรถคันนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
ประสบอุบัติเหตุตกข้างทางไปชนต้นไม้และเธอก็ได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์เกิดขึ้น
ธันวาคมที่ผ่านมานับจนถึงตอนนี้ประมาณสี่วันแล้ว
แต่คุณพ่อของเธอบอกว่าคดีมันไม่คืบหน้าเลยอะโดยเฉพาะคนที่มาชนท้าย
และทำให้รถไปประสบอุบัติเหตุไม่มาปรากฏตัวไม่มารับผิดชอบใด
และรถคันนี้ก็ไม่มีกล้องด้วยตอนนี้ไม่มีหลักฐานอะไรส่งตำรวจเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
น้องมิ้วเนี่ยโดยสารมาโดยรถกระบะคันที่ประสบอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุก็คือการที่รถคันนี้ไปตกร่องกลางถนนเพชรเกษม
ในพื้นที่อำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะรถพังเสียหาย
มีคนที่ได้รับบาดเจ็บสองคนเป็นป้าของน้องมิ้ว
กระดูกบริเวณนิ้วก้อยด้านขวาหักพี่สาวได้รับบาดเจ็บก็คือตับฉีก
ล่าสุดยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลส่วนน้องมิ้วเนี่ยปลอดภัยนะคะ
พ่อบอกว่าผ่านมาสี่วันแล้วทำไมคดีมันไม่ค่อยมีความคืบหน้าเลยนะคะ
พ่อก็คือในอาวุธวันนผ่องอายุสี่สิบแปดปีก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว
ขอความช่วยเหลือคนในโลกออนไลน์นะคะ
ใครที่มีกล้องหน้ารถและคิดว่าตอนนั้นอยู่ในช่วงที่เกิดอุบัติเหตุ
พอดีเห็นในกล้องปรากฏเห็นอุบัติเหตุ
เห็นรถคู่กรณีส่งมาให้หน่อยเพราะรถคันนี้ไม่มีกล้องหน้ารถ
กลัวว่าเรื่องจะเงียบนะคะและตัวเองก็ไม่มีหลักฐานด้วย
ก็เลยขอความช่วยเหลือจากในโลกโซเชียลมีเดียนี่แหละนอกจากนี้คุณพ่อยืนยันแบบนี้ด้วยบอกว่าคุณลุง เป็นคนขับใน
เกิดเหตุชื่อจริงว่านายนพเก้าทับทิมหนึ่งไม่ได้หลับในสองไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แน่นอนก็คือยืนยันว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ไม่ได้เกิดจากครอบครัวของตัวเองนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีค่ะพลตำรวจตรีสุรศักดิ์สุขแสวง
บังคับการตำรวจภูธรประจวบคีรีขันธ์บอกว่าได้รับรายงานอุบัติเหตุแล้วแหละ
ขณะนี้สั่งการให้ตำรวจภูธรทับสแกเร่งรัดคดีติดตามผู้กระทำความผิดนะคะ
ซึ่งผู้เสียหายยืนยันว่าไม่ได้ประสบเหตุด้วยตัวเอง
แต่ที่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ตกข้างทางแบบนี้
เพราะถูกชนท้ายรถเลยเสียการทรงตัวตกลงไปในร่องน้ำกลางถนนนะคะ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าก็จะจัดทีมขึ้นมาไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ถนนเพชรเกษม
ขาขึ้นแล้วก็ขาล่องพื้นที่ใกล้เคียง
เรื่องนี้และพร้อมให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายนะคะ
ส่วนเรื่องค่าเสียหายเพราะว่ารถคันนี้พอตกข้างทาง
ก็ไปทำให้ต้นไม้เนี่ยสองต้นหักนะคะ
นายสุพศเสริมทรัพย์หัวหน้าหมวดการทางหลวง
ประจวบคีรีขันธ์บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการดำเนิน
การเก็บค่าเสียหายแต่อย่างใดก็ต้องรอให้พนักงานสอบสวน
สพทัพสแกสรุปสำนวนคดีให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าคนก็เป็นห่วงกันนะว่าถูกชนท้าย
ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุจากตัวเองแต่ต้องมาเสียค่าเสียหายให้กับทางรัฐบาล

ทางกรมทางหลวงบอกว่ายังยังไม่ได้คิดค่าเสียหายค่ะ